เรื่องนี้คุณผู้ชมลูกพี่ลูกน้องนะครับ
ฆ่ากันตายเพราะเรื่องอะไรรู้ไหม
พ่นยายาฆ่าแมลงนะ

ที่ถนนสายดอนโพใดใหญ่
ที่ตะบนดอนโพอำเภอเมืองลบบุรีครับ

ทำให้นายวิชัยวงขำอายุห้าสิบแปดปี

สภาพศพคือนั่งคาอยู่บนเบาะคนขับนะครับ
ลำตัวนอนลาบไปกับคอนโซลหน้ารถ

ก็เร่งมานะครับมาชันสูตรเบื้องต้น
พบว่าถูกยิงเขาที่ชายโครงด้านซ้าย

นอกจากนี้ยังเจอปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร

จากการสอบถามคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า

คนที่เสียชีวิตเนี่ยจะขับรถไปดูนา

ถ้าศักดิ์ก็เป็นญาติกันนะครับ

แล้วติดเครื่องรถยนต์อเนกประสงค์

นายเจริญครับใช้ปืนยิงใส่ผู้ตายประมาณสักห้านัดได้

พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางหักเลย

คือไปที่บ้านของญาติห่างจากจุดเกิดเหตุ
เขายิงไปประมาณสักสี่กิโลเมตรได้
ส่วนสาเหตุสาเหตุไปถามนาย

มันน่าจะมาจากเรื่องวันที่เย็น

แล้วไอ้ละอองฝอยน่ะมันปลิวไปทั่ว
ใช่ไหมนายเจริญผู้ก่อเหตุเข้าไปเตือน
เข้าไปเตือนแล้วก็มีปากเสียงกันครับ
ฉีดอย่างนี้ไงก่อนก็ฉีดแค่พื้นพื้นต่ำพื้นต่ำก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ใช่ก็ไม่เป็นอะไรไง ไม่มีนะน่าจะมีเรื่องเมื่อวานอย่างเดียวเลย คนฉีดอย่างนี้ แล้วเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม

สูงขนาดนี้ไม่คิดว่าเขาจะมาทำแบบนี้ไงก็คิดอยู่
เพราะมันก็ทำไปมันก็ยังว่าใช่ไหมล่ะอันตรายก็อยู่ไม่ได้แล้ว
แต่เราก็รู้ว่าน้องชายเนี่ยใจร้อนบ้างแต่เราไม่คิดว่าจะแบบอารมณ์รุนแรง
กระทั่งยิงคนได้ใช่ไหม ใช่ครับใช่
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุยังหนีอยู่นะครับคุณผู้ชมเบื้องต้นก็ประสานญาติกับตำรวจนะครับ
บอกว่านะฮะจะมามอบตัวพรุ่งนี้นะฮะรอดูความคืบหน้าครับ